คืออากาศที่เย็นลงแบบใช้คำว่าลดฮวบนะคะ ที่ชัยภูมิคุณผู้ชมนะคะ ใช่
สิบเจ็ดองศาไก่ตายกว่าสองร้อยตัวค่ะ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปบอกว่ามีคุณยายอายุเก้าสิบสองปีเนี่ย
อากาศเย็นจัดนะคะคืออากาศมันแปรปรวนคุณยายเสียชีวิตนี่ค่ะ
คนเสียชีวิตไก่มันก็ตายเหมือนกัน ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่เลยมั้ง
ใช่ค่ะทั้งไก่ชนไก่พื้นบ้านไก่แจ้นะคะเนี่ยค่ะ
มันช็อกตายโอ้โหแล้วเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ โอ้มันเปลี่ยนแปลงเร็วเนอะ
ในตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมินะคะ
หนาวจัด ลดฮวบเหลือ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะคุณผู้ชม
นี่คุณสมศรีกองเงินนอกอายุห้าสิบสี่ปีนะคะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่
เล่าบอกว่าไก่ตายซึ่งไก่ส่วนใหญ่อายุสักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ
สุดท้ายได้นำไปฝังกลบเป็นอย่างดีนะคะเพื่อเป็นการป้องกัน
ถ้าเกิดว่ากลัวว่าไก่เนี่ยจะเป็นโรคระบาดจะได้ไม่แพร่เชื้อนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นคาดว่าไก่ที่ตายเนี่ยน่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศที่หนาวจัดนะคะ
ไก่ที่ตายเนี่ยไม่พบบัตรแผลใดเลยนะคะ
แล้วดูสิคะมันตายกว่าสองร้อยตัว
แต่นี่เช็คอากาศที่ชายภูมิเริ่มยังหนาวอยู่นะ
เหมือนอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นมาเล็กน้อยตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ